ที่เป็นคลิปปล่อยออกมาในโลกออนไลน์

เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กพิเศษ
คือเป็นเพื่อนรุมกลั่นแกล้งรุมทำร้ายนะคะ
เรื่องนี้ผู้ปกครองของเด็กพิเศษ

ซึ่งล่าสุดค่ะทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียน
กองทัพบกอุปถัมภ์ที่จังหวัดปราจีนบุรี
ก็นำทั้งผู้ปกครองแล้วก็กลุ่มเด็ก

นี่แหละค่ะก็เป็นกลุ่มเด็กที่รุมทำร้าย
เด็กพิเศษนะคะก้มกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่

แล้วก็มีผู้ใหญ่หลายฝ่ายร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานด้วยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชั้นเรียนคอมพิวเตอร์

ค่ายจักรพงศ์มณฑนทหารบกที่ สิบสอง

คือเด็กพิเศษคนนี้เนี่ยค่ะคลิปที่ถูกปล่อยออกมา

ส่วนเพื่อนใส่ชุดนักเรียนปกติ
ก็เนี่ยมีทั้งถีบเก้าอี้ใส่

จนสุดท้ายก็ออกมาต่อยกันแบบนี้เลยนะคะ
ซึ่งคลิปนี้หลายคนเห็นก็วิภาควิจารณ์กันเยอะ
เพราะว่าน้องที่ถูกรุมเนี่ยเป็นเด็กพิเศษ
ผู้เกี่ยวข้องก็เลยเดินทางไปพบผู้ปกครองของเด็กคนนี้
แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็เลยตกลงกันว่าจะให้กลุ่มเด็กที่รุมแกล้งน้องเนี่ย

นางลำพูเพชรสง่าผู้อำนวยการโรงเรียน

จะเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลเด็กให้มากขึ้นค่ะ มาตรการโรงเรียนมีอยู่แล้วนะคะว่าเออเราจะลงโทษอะไรของเรานะมีอยู่แต่ตอนนี้ต้องเอามาตรการนั้นมาทบทวนแล้วก็ทำให้มันเพิ่มเติมให้มันเข้มงวดขึ้นให้มันดูแลเด็กได้ทั่วถึงแล้วโดยเฉพาะครูประจำชั้นเราก็เพิ่งประชุมไปเมื่อ วันพฤหัสเนี่ยตอนเย็นเราประชุมไปแล้วว่าให้ดูแลลูกเขาให้
ดี ด้านนางคำไพรท่อนคำ
ผู้ปกครองของน้องที่ถูกเพื่อนรุมแกล้ง

ยังไม่พอใจกับท่าทีของโรงเรียนสักเท่าไหร่
เพราะว่าไม่ค่อยมีความชัดเจนในเรื่องของการดูแลเด็กค่ะ
เพราะว่ายังทางผอก็ยังให้ความจริงจังไม่ชัดเจนค่ะ
เพราะว่าที่หนูถามไปว่าต่อไปนี้

ทางโรงเรียนจะจัดการกับเด็กอย่างนี้ทำยังไง

ท่านผอก็ยังบอกคำตอบไม่ได้
หนูก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะ

ให้ดูแลเด็กทั้งที่เป็นโรคอย่างลูกหนูเนี่ยให้ดีกว่านี้
เพราะว่าเด็กที่อย่างลูกหนูว่ามีคนเดียวในโรงเรียนอะ

ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับลูกกับหลานเขาแล้วเขาจะทำยังไง
คุณแม่คำไพรยังบอกด้วยนะคะว่าอยากที่จะให้เรื่องที่เกิดขึ้น
จบลงที่สถานีตำรวจเพราะว่าแจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกก็จะได้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดค่ะ